ไอจีก็เรียกได้ว่าทัวร์ลงอะแหละเอาง่ายๆทัวร์ลงคุณในพลอยหลัง
ที่ก็บอกเลยว่าพลอยเชอร์มานเนี่ยก็บอกว่าบางทีไทม์ไลน์ของ
นางบางช่วงบางตอนนางก็ยอมรับว่าบางไทม์ไลน์ของนางหายไปบาง
ช่วงบางตอนนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ไทม์ไลน์ของเธอก็จะพบ
เดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างต่างล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย
เขาออกมาโพสต์นะฮะข้อความขอโทษโดยพลอยเขาบอกระบุก่อนอื่นต้อง
บอกว่าคำขอโทษของพลอยครั้งนี้ไม่สามารถลดความเสียหาย
จากความคาดไม่ถึงและก็ความสับเพราของพลอยได้ และเข้าใจดี
หากทุกคนจะโกรธและไม่ให้อภัยในตอนนี้พลอยเองไม่ได้มี
เจตนาที่จะทำให้เรื่องมันเกิดแบบนี้ เกิดขึ้นแบบนี้
ผิดพลาดครั้งนี้มันจะเป็นบทเรียนให้กับทุกคนที่กำลังจะประมาทแบบพลอย
จึงไม่ได้ทำการทำตามมาตรการกักตัวสิบสี่วันนะฮะอยู่ที่พงัน
เพราะคิดว่าไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรยอมรับว่ากาดตก
แต่สุดท้ายมันสร้างความเสียหายกับทุกคนพลอยเสียใจแล้วก็ขอโทษจริงค่ะ
งานนี้ก็ออกมาขอโทษแต่ไม่วายแหละทุกคนก็ด่ากันแบบว่าถึงความประมาทของเจ้าตัว
ว่าเฮ้ยทำยังไงจนล่าสุดครับนายอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
นายภูนศักดิ์โสพลปฐุมรักษ์เนี่ยนะครับในฐานะหัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า
ที่อำเภอกเกาะพงันเปิดเผยว่าวันนี้จะเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกปัญญานิรัติมานนท์นะฮะ
ผู้กำกับสพเกาะพงันเนี่ยนะครับเพื่อดำเนินคดีกับนางสาวไลลาบุญยศักดิ์หรือพลอยเชอร์มาน
ในข้อหาไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่ยอมกักตัวสิบสี่วันนะฮะ
สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างกรุงเทพของเรานี่ถือเป็นพื้นที่เสี่ยง
ส่วนผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดพลอยเชอร์มานจำนวนสามรายผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะปรากฏว่า
ลบไม่ติดเชื้อฮะ ด้านสถานที่ที่เดินทางไปพักเนี่ยก็ได้ให้สาธารณสุขอำเภอเกาะพะงันเนี่ย ไม่มีใครติด
เข้าไปทำการพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดทั้งหมดแล้วนะฮะตอนนี้
เนาะ นี่ คือไทม์ไลน์ที่ทางพลอยลงมาใหม่ นะครับ นะครับก็ยังคงเป็นประเด็นอันนี้ไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายละ นะฮะเหรอฮะ อืม อืม อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ไปเนี่ยนะครับก็มีทางเจ้าหน้าที่ที่เกาะเนี่ยเขาก็คือไปขอความร่วมมือ จากคุณพลอยว่า อืม
ขออนุญาตกักตัวสิบสี่วันขอความร่วมมือ นะครับคุณพลอยก็โอเคหลังจากนั้นก็มีการโทรไปเช็ค
คุณพลอยก็บอกอยู่ที่โรงแรมตลอด แต่สุดท้ายภาพที่มันออกมามันไม่ใช่ ค่ะ

มันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับทราบ
ก็ถือว่าเป็นเท็จนะถ้าอย่างนี้จ้ะนะครับ
ก็ต้องว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายค่ะ

แต่น้องก็ยอมรับหมดแหละ